คดียิงกลางวงเปตองนะคะ
เมื่อสิบพฤศจิกายนในกรุงเทพมีผู้เสียชีวิตสองศพ
วันนี้นะคะทางครอบครัวได้นำผู้เสียชีวิตไป
ธรรมนุแจ้งจิตอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
และนายสมัติประชุมพันธ์อายุสี่สิบปีไปทำพิธี
ปนกิจนะคะที่วัดมะลิเขตบางกอกน้อยกรุงเทพค่ะนี่คือสองผู้เสียชีวิตที่ถูกนายธุรการยังบรรเทาหรือในหมูอายุหกสิบเจ็ดปีผู้ต้องหาใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต
ภายในบ้านชุมชนคลองล่างสิบพฤศจิกายนปมเหตุที่เราเล่ากันไปนะคะ
เล่นเปตองขวางทางเข้าหน้าบ้านแล้วก็เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนในเครือญาติ
เพราะว่าเป็นเครือญาติอยู่ในพื้นที่ที่ดินใหญ่หลายไร่
แล้วก็มีถนนเข้าออกเส้นทางเดียว
ค่ะ บรรยากาศโศกเศร้าค่ะญาติเพื่อนสนิทก็มาร่วมงานนะคะ
แต่ไร้เงาของนายธุรการผู้ต้องหาและนายปองภูมิอายุยี่สิบเจ็ดปีลูกชาย

ภาพซ้ายมือคือช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
เราให้ดูภาพควบคู่กันไปแบบนี้
ภรรยาของเรือตรีธรรมนุผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณรินแจ้งจิตอายุห้าสิบเก้าเธอร้องไห้ตลอดเวลา
บอกว่าได้อธิษฐานขอให้สามีไปสู่สุขติ
หมดทุกข์หมดโศกก็จะยอมอโหสิกรรมให้
แต่ยืนยันว่าเรื่องคดีก็ต้องว่ากันไปให้ถึงที่สุด
ตกใจนะคะหลังนายธุรการได้รับการประกันตัว
และตกใจมากที่ลูกชายของนายธุรการ
มองว่าเป็นการถูกทำร้ายจิตใจจนต้องก่อเหตุ
คือเธอก็เลยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในลักษณะที่ว่า
ไม่เป็นไรกรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องตามสนอง
ตัวคุณรินและคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ก็กลัวว่าไม่รู้จะอยู่กันยังไงหลังจากนี้ก็อยู่กันอย่างหวัดระแวง
ก็บอกว่าพ่อก็หลับให้สบายไม่ต้องห่วง
เวรกรรมที่ใครก่อไว้มันมันต้องได้ในชาตินี้แหละ
ชาตินี้มันต้องเจอแน่ช้าเร็วแค่นั้นเองจริง
เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดออกมามันมันขัดกันโดยสิ้นเชิง
เอาคือคุยเอาตัวรอดงั้นใช่ไหมเอาตัวรอดเพื่อเขาจะได้
ถ้าติดคุกก็น้อยหน่อยอะไรอย่างนั้น ฉลาด
คนนี้ฉลาดมากลูกก็ฉลาดมากทำไมให้ประกันง่าย
นายธุรการผู้ต้องหากับนายปองภูมิลูกชายที่ถ่ายคลิปวันนั้น
ไม่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้นะฮะแต่ก็มีญาติฝั่งเขาที่มาเป็นตัวแทนนะครับท่านผู้ชมครับ

วันนี้ก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ พร้อมกันนะครับ
แต่ว่าตอนที่ชาปนกิจเนี่ยก็แยกกันคนละช่วงเวลานะฮะ
เนื่องจากทางวัดมีเตาเผาอยู่เตาเดียวนะครับเรือตรีธรรมนุชาปนกิจศพเวลา สิบหกนาฬิกา
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพของนายสมัติ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะฮะ